แต่วันนี้คนที่ยิ้มแบบรู้เลยว่ายิ้มจริงเนี่ยนะคะก็คือ
คุณหมอวรงค์คุณผู้ชมค่ะหมอวรงค์เนี่ยก่อนหน้านี้ที่โพสต์บอกว่า
ก้าวไกลโดยคุณพิธาฟ้อง ยี่สิบสี่ ล้านบาท ปรากฏว่าศาลอาญายกฟ้อง
ทำหน้าที่ในฐานะประชาชนตาม รัฐธรรมนูญในการปกป้องสถาบัน
ตามรายงานเนี่ยผู้สื่อข่าวบอกว่าชูมือด้วยความดีใจนะตอนที่ลงมาจากศาล
นี่แหละค่ะนายแพทย์วรงเดชกิจวิกรมหัวหน้าภักดิ์ไทยพักดีพร้อมทนายความ
ไปที่ศาลอาญาเพราะว่านัดฟังคำพิพากษาในคดีที่พักก้าวไกลเป็นโจทก์ฟ้อง
ในความผิดฐานหมิ่นประมาทผู้อื่นโดยการโฆษณาเรียกค่าเสียหาย ยี่สิบสี่ ล้านบาท
กรณีที่ไลฟ์เฟซบุ๊กใส่ร้ายพรรคก้าวไกลว่าจงใจจาบจ้วงสถาบัน
ร่วมกับพรรคการเมืองและกลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองเพื่อล้มล้างสถาบันนะคะ
พิเคราะห์แล้วเห็นว่าการกระทำของจำเลยเป็นการแสดงความเห็นโดยสุจริต
และเป็นไปตามรัฐธรรมนูลเพื่อปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
จึงไม่มีความผิดตามฟ้องและไม่ละเมิดตามคดีแพ่งพิพากษายกฟ้องค่ะ
นะคะก็อย่างที่บอกล่ะค่ะวันนี้ชูมือด้วยความดีใจ
บอกไม่ฟ้องกลับเพราะไม่ชอบค้าความกับใคร
แต่ถ้าก้าวไกลจะยื่นอุทธรณ์ก็ไม่กังวลเพราะตนได้ทำหน้าที่ปกป้องสถาบัน
คือพรรคโดยพิธาก็ฟ้อง คุณธนาธรก็ฟ้อง
ตัวเลข ยี่สิบสี่มิถุนายนสองสี่เจ็ดห้าเหมือนกัน งั้นก็ให้ให้ให้พี่น้องประชาชนพิเคราะห์ว่า
ใครใจกว้างกันเพราะเราไม่เคยคิดจะฟ้องเสียเวลา
มาสู้ทางความคิดดีกว่า บวกกับแพ่ง เมื่ออาญาเราไม่ผิด
ศาลยกฟ้องศาลก็พิเคราะห์เรื่องแพ่งว่าก็ไม่ต้องชดใช้ไปยกไปหมด